ครอบครัวของนายชูวงแซ่ตังนะครับก็ยื่นหนังสือขอความเป็นธรรมกับผู้บัญชาการ
ตำรวจแห่งชาติ กรณีที่อยากจะให้มีคณะกรรมการนะครับ
ในการที่จะตั้งขึ้นมาใหม่ในการตรวจสอบคดีการโอนหุ้นอย่างผิดปกติของ
นางวันเพ็ญธนธรรมสิริพี่สาวของนายชูวงศ์แซ่ตั้งนักธุรกิจรับเหมาก่อสร้างรายใหญ่
เดินทางเข้ายื่นหนังสือร้องขอความเป็นธรรมกับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
หลังทราบว่ารองอัยการสูงสุดได้พิจารณาและเห็นพ้องกับอธิบดีอัยการกรุงเทพใต้
ไม่ฟ้องพันตำรวจโทบัญญินตั้งภากร อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์กับพวกรวม สี่ คน
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาในคดีโอนหุ้นของนายชูวงนะครับที่ผิดปกติเกือบ สามร้อย ล้านบาท
และส่งสำนวนกลับมาให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ โดยมีความเห็นว่าจะเห็นแย้งจากอัยการสูงสุดหรือไม่
ซึ่งทางครอบครัวนายชูวงศ์นั้นอยากร้องขอให้พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติตั้งคณะกรรมการกลั่นกรอง
และมีความเห็นแย้งกับความเห็นของอัยการ โดยพิจารณาให้ความเป็นธรรมกับครอบครัว เพราะคดีนี้เกิดขึ้นมานานกว่า หนึ่ง ปีแล้วนะครับ
ซึ่งตำรวจได้รวบรวมพยานหลักฐานที่แน่นหนาจนนำมาสู่การออกหมายจับและอายัดทรัพย์ของผู้ต้องหาทั้งสี่คน
ซึ่งครอบครัวนั้นก็เคารพดุลยพินิจของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ไม่ว่าจะมีผลออกมาอย่างไร
หากไม่ได้รับความเป็นธรรมในชั้นนี้ ครอบครัวจะฟ้องตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปนะครับ
ส่วนกรณีที่มีกระแสข่าวว่ามีบุคคลรับเงิน ยี่สิบ ล้านบาทเพื่อล้มคดี
แต่ยอมรับว่าก่อนหน้านี้ทางญาติและทนายได้เข้าไปพูดคุยกับอธิบดีอัยการกรุงเทพใต้ก่อนจะมีความเห็น
โดยอธิบดีอายการบอกว่าสำนวนมีจำนวนกว่า สามพัน หน้า

จนกระทั่งมีความเห็นของอายการออกมาในที่สุด
ซึ่งคดีนี้หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติม
ไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ